สนับสนุนโดยเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์ ยาวีกิฟต์เป็นยาแผนโบราณแก้ประจำเดือนมาไม่ปกติบำรุงโลหิตผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นาทรีฟแบล็คชายแชมพูปิดผมขาว รับรองโดยช่างผมไทยแชมป์ผมโลก

ก็ต้องรอดูคุณแม่โควิดไงโควิด

ไม่มีอเมริกาเขายังไม่ประกวดกันเลยอืม
แล้วจะเอาตัวแทนที่ไหนดีไม่ดีนางประกวดจะไม่
แต่ละประเทศเขาก็มีประกวดแล้วแหละแต่สุดท้ายก็ต้องมีเวทีแบบสุดท้าย
คือรอไว้ก่อนไงรอไว้ก่อนแขวนไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามีปุ๊บส่งไปเลย

หมดปีแล้วเนี่ยจะหมดปีแล้วนะ
ในหนึ่งผู้เข้าประกวดเนี่ยเปิดใจเขาไปเปิดใจผ่านรายการรายการหนึ่ง
โดยระบุในธรรมนองว่ามีเพื่อนนางงามคนหนึ่งเล่นคุณสัยหรือมูเตรู
เดินเข้ามาลูบแขน ทุกครั้งที่ลูบเสร็จ นางจะ ต้องรีบวิ่งเข้าไปเข้าห้องน้ำ
มันมึนหัวมันจะอ้วกมันจะอาเจียนมันจะอะไรอย่างเงี้ยมือไม้ชาไปหมด
นางว่าอย่างนั้น นะฮะมีอีกสองสามคนที่ล่วงเลยบางคนล่วงเลยเจอวิธีเดียวกันคือการลูบแขน
ก่อนขึ้นเวทีเนี่ยนางจะสวดคาถาทุกครั้ง นางจะสวดคาถาทุกครั้ง
แล้วก็เอามือเนี่ยป้องจอแล้วท่องท่องท่องท่องท่องท่องท่องนะแล้วก็เห็นผู้เข้าประกวดคนหนึ่งเนี่ยมักมีเงาดำเนี่ยเดินตาม ตะคุ่ม ตะคุ่มตะคุ่ม ตะคุ่ม เดินไปเดินมานะเธอคนนั้นเป็นคนเดียวกับที่ไป กอดใบตองว่ะ คืออะไรแล้วใบตองบอกว่าเหอุ้ย ไป กันใหญ่ แล้ว ฮะ อืม ม็นเหม็นเหม็นนางบอกเหม็นเหมือน
หมาเน่าอะ อืม โหดอะ
ซึ่งหลังจากที่ซามีน่าเนี่ยออกมาแฉเรื่องดังกล่าวเนี่ย
เหล่าชาวเน็ตก็ออกโรงคาดเดากันมากมายว่าเธอคนที่ถูกแฉนั้นเป็นใคร
ซึ่งเขาบอกว่าเข้ารอบเมื่อกี้แองจี้บอกฉันเข้ารอบลึกๆหนึ่งใน ห้า เหรอ เข้ารอบ ลึก
ไม่รู้หนึ่งในห้าเปล่าคุณแม่แต่ลึกแล้วกัน อ่า เอาลึก อุ้ยใครอะมอง

มีการเผยชื่อของนางงามหลายคนออกมา
คือตัวฉันเองฉันไม่ค่อยรู้เรื่องนางงามมาพูดตรง
ส่งผลให้แฮชแท็กนางรูป
นางรูปพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างรวดเร็ว

อ๋อมีลุงนั่งข้างหลัง นี่ไงมีลุงนั่งอยู่ เหมือนมีผู้เข้าประกวด

นั่งมองอยู่ว่ากำลังถ่ายรูปอะไร

ชื่ออะไรนะที่มันชอบเลี้ยงกุมารทองเยอะอะ
นางก็บอกว่านางก็เล่นของมูเตรลูสู้ตาย
นางก็เอากุมารทองไปปัดให้คนล้มค่ะ
ไปล้มบนเวทีกุมารทองก็ไปผลักค่ะ

หนูมูเต็มเลยค่ะหนูให้กุมารทองหนูไปช่วยค่ะ

นางเลี้ยงกุมารทองนางมาเปิดเผยที่หลังนี่ไง
ไม่คุณแม่แต่ถามสมมุติเราจะไปประกวด

ไปสร้างความมั่นใจไปไหว้พงไหว้พระสร้างบารมีให้กับตัวเองถูกไหมแม่

งจี้ทำเป็นแอปแบลเนอะ ไม่ใช่

เขาบอกว่านางเหมือนเมื่อก่อนกบประพัสรา
ไปเอาตะกรุดหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อที่ฉันทำมูไนท์
หลวงพ่อส่วนที่ฉะเชิงเศร้าที่แถวบ้านย่า
ก็เอาใส่ไว้ก็ได้ได้ตำแหน่งจริงอะ
มันเป็นการแบบเนอะสร้างพลังในใจเนอะ

คนที่วันนั้นออร่าลงถูกไหมที่จะมงลงอะ
เดินส่วนหนึ่งตอบคำถามส่วนหนึ่ง

ใครอะ แองจี้ ไม่แต่ หนูว่า
หล่อนลองเล่าสิกองประกวดนี้เขามีอะไรเกิดขึ้นเหตุการณ์ เขาเป็นยังไงไม่คือเขาบอกว่าตอนเนี้ยตอนประกวดเนี่ย เขาเลือกสามสิบคนเข้ามารอบลึกใช่

สุดท้ายก็เหลือแค่ยี่สิบเก้าเพราะมีน้องเชอเอมที่โดนหนึ่งคนใช่ไหม
เหลือยี่สิบเก้าคนตอนที่สามสิบคนที่น้องเชอเอมยังอยู่
เขาบอกน้องเชอเอมก็มีเข้าโรงพยาบาลนะ

ใครโดนนางรูปเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเข้าโรงพยาบาลบ้าง

เหรอพอเขาไปโดนปุ๊บ
เพราะว่าทุกวันมันคือการเก็บคะแนนไงแม่นึกออกป่ะ
วันนี้รอบชุดว่ายน้ำชุดประจำชาติ
ลอกไปแบบถ่ายให้กับพรีเซนเตอร์ต่างอย่างนี้พอ
โดนรูปปั๊บซุดเลยคะแนนหายเลยแม่ไง

นางก็รูปไปเรื่อย เหมือนแบบฉันเจอรถเมล์ปุ๊บอุ้ยตายหล่อนสวยจังเลย ปรากฏว่านางก็แบบว่า รูปทุกคน คุณแม่อย่าจับหนู เหมือนทักทาย

นางไปบริกรรมคาถาอยู่ข้าง อุ้ยตายแล้ว อ๋อลูกทีหมดพลังทีเหรอ

จริงเหรอ คุณแม่มันคือละครเรื่องหนึ่งนี่แหละ แต่บาง

มีกลิ่นแบบว่าเล่นของแบบไม่ค่อยดีไงไม่ได้ไม่ของสว่างของดำ
ขาวเงี้ยเหรอ อุ้ย โอ้คุณแม่แม่ทำหน้า innocent นะหนูว่า
เปิดอะเป็นด็อกเตอร์ได้ อันนี้สายมูเหมือนกัน ไม่ใช่แต่ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เอาตรงๆ เออคือ แม่ไม่มูสายดำ